มีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์แข่งกัน
พอแข่งกันแล้วเกี่ยวกันเอง
แล้วเสียหลักข้ามเลนไปชนจักรยานยนต์

เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
ถนนสายกาญจนบุรีบ่อพลอยนะครับ
ใกล้กับโรงไฟฟ้าหนองสองตอนนะครับ
ผู้เสียชีวิตสองศพและเจ็บอีกคนนึงนะครับ
จักรยานยนต์สามคันนะในที่เกิดเหตุ
พังแบบโอ้โหยับเยินหมด
คันนึงเนี่ยเป็นสีเทาดำป้ายแดงนะครับ
มีศพของนางสาวสายชนแสงจันทร์อายุยี่สิบปี
เป็นพนักงานห้างสรรพสินค้าเสียชีวิตอยู่
ใกล้กับศพของนายยศนันเพชรสุขอายุสิบเก้าปี
แขนขาหักหมดนะครับศีรษะนี่แบบ
ฟาดกับถนนเลือดไหลเยอะไปหมดนะครับ

ข้างหน้าก็พังยับนะครับตกอยู่ข้างทาง
แล้วมีอีกคันนึงก็พังเสียหายเหมือนกัน
เป็นของนายเทวริสกลั่นงานอายุยี่สิบเอ็ดคนนี้บาดเจ็บนะครับ
ก็เจ็บอยู่ในที่เกิดเหตุนี่ฮะ

เขากับเพื่อนเนี่ยขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านกันนะครับ
ขี่กันมาสองคันมาถึงจุดเกิดเหตุมันมืดมาก
ไม่มีไฟด้วยนะครับแสงข้างทางเนี่ยไม่มี
มีจักรยานยนต์กลุ่มวัยรุ่นสามคันวิ่งสวนมาด้วยความเร็ว
ลักษณะขี่แข่งกันมาแล้วเกี่ยวกัน
แล้วเสียหลักข้ามเลนมาชนเขานะครับ
ทำให้เพื่อนของเขาเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุไปสองศพ
ตำรวจบันทึกภาพจุดเกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ

รวมทั้งที่แข่งกันมาแล้วเกี่ยวกันเนี่ย
ล้มคว่ำแล้วก็กระเด็นไปชนเขา
แล้วเขาก็คว่ำลงข้างทางบาดเจ็บเสียชีวิตไปสองศพนะฮะ ค่ะ เดี๋ยวต้องเอามาสอบ